ฟ้าทลายโจรสมุนไพรปลอดภัยเป็นยาสามัญประจำบ้าน
แต่แม้ฝนตกลงมาย่าขึ้นก็ต้องนั่งถอนย่ากันแบบนี้ล่ะคุณผู้ชม
กิจการใหม่ขายดีมากเลยล่ะค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศได้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงาน
ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกอย่าลืมนะคะสวมแมสด้วย
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เป็นการป้องกันตัวเองที่ง่ายที่สุดนะคะ
เรื่องของฝนฟ้าอากาศก็ต้องดูเอาไว้ป้องกันกันด้วยค่ะ
เพราะว่าวันนี้ยังคงเป็นวันหนึ่งที่ฝนจะตกอย่างหนัก
เป็นพายุฝนฟ้าขนองทั้งภาคกลางกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกภาคอีสานและภาคเหนือนะคะ
จะเห็นว่าตอนนี้ประเทศไทยโอ้โหเรียกว่าแทบจะทุกพื้นที่เลยนะคะ
ที่มีเมฆปกคลุมอยู่ถ้าหากว่าสีส้มส้มเหลืองเหลืองนั้นหน่อยก็คือเข้มมากหน่อย
ก็คือเป็นพื้นที่ที่ฝนตกหนักอย่างเมื่อวานนี้หลายจังหวัดภาคอีสาน
ก็ส่งภาพส่งคลิปมาให้เราได้เห็นถึงความเดือดร้อนกันแล้วนะคะ
ปัจจัยอะไรก็มาดูกันค่ะมีห่อมความร้อนสองหย่อม
อยู่บริเวณประเทศไทยเลยประกอบกับว่ามีลมจากทางทะเลพัดขึ้นมานะคะ
เป็นลมสอบค่ะคุณผู้ชมทำให้ ฝนเนี่ยนะคะ
ตกกระหน่ำเทลงมาอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะ ก็จะทำให้ช่วงนี้ฝนตกรุนแรงมากหน่อยค่ะ
ส่วนเรื่องของทิศทางลมจะเห็นนะคะว่าลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยค่ะ
พัดขึ้นไปทางตอนบนบริเวณที่มีความร้อนปกคลุมอยู่จึงทำให้เกิดฝนฟ้าคะนอง
อากาศแปรปรวนนั่นเองค่ะลองมาดูค่ะเช้าเช้าแบบนี้
ฝนตกกระจายเป็นแห่งแห่งนะคะโดยเฉพาะแถบจังหวัดภาคอีสานตอนล่าง
แต่สายสายมาหน่อยนะคะก็จะเป็นฝนตกกลุ่มแถบจังหวัดเลย
โซนแถบอีสานติดกับเหนือนั่นเองนะคะ
ส่วนผ่านมาช่วงเที่ยงและบ่าย

แถบจังหวัดนครสวรรค์พิศนุโลกพิจิตร

รวมไปถึงไล่ลงมาตอนล่าง
ท่านตะวันตกของประเทศในช่วงบ่ายค่ำเย็นนั่นเองนะคะสำหรับคลื่นแล้วค่ะ
คลื่นเนี่ยเรียกว่าคลื่นสงบทะเลเรียบนะคะไม่มีอะไรน่ากังวล
แต่ว่าแนะนำดีกว่าว่าถ้าอยู่บ้านลดความเสี่ยงเลี่ยงโควิดได้
ก็จะเป็นการดีนะคะแต่ถ้าหากว่าใครคิดถึงดอกไม้สวย
จะพาไปชมดอกลมแรงที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะตอนนี้เรียกได้ว่าสวยสดงดงาม
สีเหลืองบานอร่ามสะพรั่งแบบนี้คุณผู้ชมเคยได้ยินดอกลมแรงไหมคะ
พูดชื่อนี้อาจจะงงแต่ถ้าพูดว่าดอกคูณหรือดอกราชพฤกษ์นั้น
หลายคนต้องร้องอ๋อแน่นอนนะคะตอนนี้หน้าร้อนดอกลมแรงหรือว่าดอกคูณเนี่ย
ก็บานสะพรั่งเป็นดอกไม้ประจำฤดูกาลนี่แหละค่ะอย่างที่นี่คือริมคูเมืองเชียงใหม่นะคะ
ใครผ่านไปผ่านมาช่วงนี้ก็จะได้เห็นดอกไม้บานสวยสวยนะคะก็ทำให้บรรยากาศเนี่ย
ทำให้ยิ้มได้ขึ้นมาบ้างแม้ว่าจะเงียบเหงาหน่อย
แต่เราเห็นดอกไม้ก็สดชื่นได้นั่นเองนะคะ ส่วนเด็กเด็กแก๊งนี้ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นแก๊งเลยนะมากันหลายคนค่ะ
ดอกไม้อาจจะไม่ใช่ความสุขของเด็กๆนะคะแต่สิ่งที่เป็นความสุขของเขาก็คือการออกไปหารังผึ้งมิ้มเดือนห้าในป่า
เป็นวิถีชีวิตตามแบบของคนอีสานบ้านเฮานี่แหละค่ะเด็กเด็กพอเจอรังพึ่งอยู่บนต้นไม้แล้วเขาไม่กลัวเลยนะคะ
จัดการตัดกิ่งลงมาทั้งกิ่งเลยค่ะแล้วก็นำมารมควันเพื่อเป็นการไล่ตัวพึ่งออกจากรัง
เนี่ยค่ะวิธีการทำอย่างคล่องแคล่วชำนาญเลยนะคะ
จากนั้นก็จะได้รังพึ่งที่มีน้ำผึ้งหอมหวานเต็มรังไปหมดเลยค่ะ
เด็กเด็กก็นำไปฝากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เอามากินกับข้าวเหนียวโอ้โห
เป็นความสุขและความอร่อยของเด็กเด็กชาวอีสานนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะ
เด็กเหล่านี้เนี่ยมีผู้ปกครองดูแลอยู่ใกล้รวมถึงก็มีความเชี่ยวชาญกันด้วยนะคะ
เรียกว่าในยุคสมัยแบบนี้คุณผู้ชมค่ะเราก็ต้องหาดูแลตัวเองกันอย่างเข้มงวดนะคะ
สมุนไพรพื้นบ้านแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนนั้นก็มองเห็นถึงคุณประโยชน์
ทานได้แต่ทานแต่พอดีแล้วก็ทานให้ถูกกับแต่ละคนด้วยนะคะ
ยังไงก็ตามค่ะดูแลสุขภาพให้เต็มที่นะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้
ดิฉันขอไปจัดการดูแลสวนก่อนเหมือนจะมีคนมาอยู่ข้างใน
เขาเป็นลูกค้าหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ